คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับ
กรณีของท่านเจ้าอาวาสวัดที่นนทบุรีที่ติดโควิด สิบเก้า
ใช่ค่ะคือล่าสุดเนี่ยนะคะท่านเจ้าอาวาสท่านก็อัดคลิปเสียง
แล้วก็มีการบอกว่าอาการตอนนี้เป็นยังไง

คือวัดเขาก็มีมาตรการในการตรวจคัดกรอง
วัดแห่งนี้ก็คือวัดละหารอยู่ในอำเภอบางบัวทอง

ซึ่งท่านเจ้าอาวาสพระครูสิริธรรมภาณ
ก็ได้รับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลในจังหวัดนนทบุรี
แล้วล่าสุดก็มีการอัดคลิปเสียง

ซึ่งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสให้ส่งต่อกับญาติโยม
เดี๋ยวลองไปฟังท่านเจ้าอาวาสหน่อยนะคะ
ว่าอาการตอนนี้ท่านเป็นยังไงบ้างค่ะ
อาการตอนนี้ มีอาการเสมือนหนึ่งว่าไม่ได้เป็นอะไรเลย
แต่ว่าก็ต้องรอฆ่าเชื้อ
รอฆ่าเชื้อจนกระทั่ง ครบสิบสี่วัน
แต่ละวันนั้นก็จะให้ ยาฆ่าเชื้อทาง เส้นเลือดวันละสามถุง
นอกนั้นก็ไม่มีอะไร

ปกติเดินไปเดินมาได้
รอแต่ กักตัวระยะฆ่าเชื้ออีกสิบวันนั้น เพราะนั้นต้องช่วยกันดูแลนะ
ก็เอาเสียงนี้ แจกจ่ายกันไปว่าหลวงพ่อสบายดี อาการดีขึ้นมากนะ ทางโรงพยาบาลก็ดูแลดี
นี่ค่ะคืออาการล่าสุดของหลวงพ่อนะคะก็อัดคลิปบอกลูกศิษย์ลูกหาให้ไม่ต้องห่วงสบายใจได้นะคะ ใช่ครับ
ทีนี้ศูนย์ปฏิบัติการโควิด สิบเก้า ที่นนทบุรีเนี่ยมีการเผยผลตรวจเชิงรุกพระภิกษุในวัดละหาร
หลังจากที่พอท่านเจ้าอาวาสติดเชื้อแล้วเนี่ย แล้วก็เป็นการปิดปิดพื้นที่วัดนะฮะ
เพราะว่าในวัดละหารที่นนทบุรีก็จะมีพระแล้วก็สมเนรทั้งหมด
ก็คือ หกสิบห้า รูปมีแม่ชีเนี่ยสิบสองคน แล้วก็มีเจ้าหน้าที่วัดอีกนะครับ
รวมแล้วภายในวัดมีบุคคลทั้งสิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบรูปคน
คือมีทั้งพระแล้วก็มีทั้งที่เป็นคารวาส

ปรากฏว่าจากการปิดกั้นพื้นที่ตรวจคัดกรองผู้เสี่ยงสูง

ตอนนี้มีรายงานออกมานะฮะว่าพบพระพิสุในวัดละหารติดเชื้อ
รวมทั้งสิ้นสามรูปนะครับก็เป็นพระอายุเก้าสิบปี
แล้วก็พระอายุสี่สิบห้าปีแล้วก็พระอายุสามสิบปี
ถือว่าเป็นผู้ป่วยรายที่ สองร้อยสิบแปด สองร้อยสิบเก้า แล้วก็ สองร้อย

ก็มีการเปิดเผยไทม์ไลน์ของพระรูปนี้มา
โดยเฉพาะท่านเจ้าอาวาสนะครับตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมเลยนะฮะ
ก็ส่วนใหญ่ไปบินทบาทที่หมู่บ้านรุ่งเรืองหก

แล้วก็พอสักวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ธันวาคมนะฮะ
ก็ไปบินทบาทกับอีกที่หนึ่งที่ซอยหน้าวัดละหารเนี่ยแหละครับ
แล้วก็ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ไม่ได้ไปบินทบาทที่ไหน
แต่ว่ามีญาติโยมมาถวายอาหารฉันเพลที่วัดนะครับ
วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมไปโรงพยาบาลสิริราช
ส่วนวันที่ สามสิบ ธันวาคม รับนิมนต์ฉันเพล ที่บริษัทแห่งหนึ่งนะครับ
วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมซึ่งเป็นวันสิ้นปี
ก็ออกรับบินทบาทด้วยนะครับ
ส่วนวันที่ ไปตรวจเชื้อนะฮะก็คือวันที่หนึ่งนะครับ
วันที่หนึ่งมกราคมหกสี่ท่านเจ้าอาวาส
ไปตรวจเชื้อที่โรงพยาบาลพบเชื้อนะฮะ

ทีนี้ก็ต้องมีมาตรการในการตรวจผู้สัมผัสใกล้ชิดที่อยู่ในวัดทั้งหมดนะครับ
ก็วันที่สองมกราคมในวัดถูกปิด
ถือว่าเป็นสถานที่กักตัวของพระสามเณรแม่ชีแล้วก็คนในวัดด้วยนะฮะ
วันที่สองมกราคมผลตรวจเจ้าอาวาสออกมาติดเชื้อโควิด

สรุปในวัดนี้ติดโควิดสามรูปนะครับ
ก็มีการมองว่าโอ้โหขนาดพระท่านยังติดโควิดเลย

ก็นี่แหละคุณผู้ชมโควิดไม่ได้เลือกว่า
ใครจะประกอบอาชีพอะไรหรือว่าจะอยู่สถานที่ไหน

แต่สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือทางจังหวัดต้องมีการสอบสวนโรค
ว่าญาติโยมที่มาใส่บาทหรือเอาของมาถวายเนี่ย

ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะคะ